จะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณสนั่นสุภาวะครับ
ผู้ก่อตั้งและผู้จัดการโรงสีข้าวจิราพรสวัสดีคุณสนั่นครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้คุณสนั่นบอกหน่อยครับว่าโรงสีข้าวจิราพรสินค้าคืออะไรแล้วก็ใครเป็นลูกค้าบ้างครับ
ครับผมเอ่อโรงสีข้าวจิราพรของเราเนี่ยหลักๆก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะเป็นข้าวญี่ปุ่น
ตัวอื่นเคยทำมาแล้วแต่ไม่ work ครับผม ขายที่ไหนอะครับคุณสนั่นข้าวญี่ปุ่น
ขายในเมืองไทยครับผมลูกค้าหลักๆก็ตามร้านอาหารญี่ปุ่นแล้ว ส่วนมากผมก็จะส่งเป็นบริษัทที่ส่งสินค้าวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นครับ ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นล่ะ กี่ปีมาแล้วครับ ผมรู้จักข้าวญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี สอง
ปี สี่สิบ ก็เรียกว่าฟองสบู่แตกกันนะฮะตอนนั้น ผมก็ด้วยความที่เรายังรักในการส่งเสริมอืม
แล้วก็มันเป็นทางเลือกให้ชาวบ้านนะครับ ผมเองก็เมื่อก่อนก็เคยทำนามาก่อนก็เลยว่ามันน่าจะดี
มันเพราะว่าความต้องการของข้าวญี่ปุ่นก็ยังมี
แล้วก็ ความรู้ของเราชาวบ้านเขาก็ยอมรับ อืม
ครับ ก็เลยว่าจะสารงานนี้ต่อ
นับจากตอนที่บริษัทเก่าของคุณสนั่นเนี่ยปิดตัวไป
อะไรทำให้คิดว่าเออเราอยากจะยึดอาชีพการปลูกข้าวญี่ปุ่นนี่แหละ
เราเห็นช่องทางอะไรหรือเราเห็นโอกาสอะไรครับ
บริษัทปิดตัวลงก็หมายถึงว่าผมก็ตกงานนะดิ
ดังนั้นก็คือต้องหางานใหม่ทำ

ก็ เกษตรกรเขาก็มีความเข้าใจในการทำข้าวญี่ปุ่น อืม
เหลือแต่ว่าเราต้องหาเรื่องการอบการสีแล้วก็ลูกค้า
จังหวะตรงนั้นข้าวญี่ปุ่นมันขาดตลาด อ๋อ
คือการหาลูกค้าของผมก็ไม่ได้ยากอะไร
แต่ตอนนั้นเนี่ย คือโทรศัพท์มือถือก็ยังแทบไม่มีเลยครับ ม
การติดต่อสื่อสารลูกค้าเนี่ยคือบางครั้งต้องขับรถไปเอง
หรืออะไรต่างๆมันจะลำบาก ในช่วงนั้นนะครับผม อ๋อ

แต่ว่าก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาหาคุณสนั่นเองเลยใช่ไหมครับ
ก็หลังจากที่เราไปหาลูกค้าอาจจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
ดังนั้นร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็มีเพื่อนมีฝูงกันหลาย
ไลน์ ก็นั้นก็คือเขาก็จะติดต่อ เข้ามาเรื่อยๆครับผม อ๋อ

ใช่ครับผม เพราะว่าเขาก็รู้ว่า เออ ข้าวญี่ปุ่นพันธุ์นี้ดีนะ
แล้วก็ซื้อมาจากไหนราคาเป็นยังไงบ้างลักษณะเป็นแบบนี้ ครับอืม

เป็นพันธุ์มาจากศูนย์วิจัยข้าวเชียงราย

ซึ่งสองพันธุ์เนี่ยถ้าดูภายนอกไม่ต่างกัน
แล้วก็ไปถามข้อมูลเชิงลึกกับทางญี่ปุ่นเขาบอกว่า
ข้าวที่อายุสั้น
ด้วยความที่ว่าชาวนายังติดนิสัยเดิม
ก็คือว่ายังไงยังไงก็เดี๋ยวก็จะได้เกลียวเกลียวเองเนี่ยแหละ
แต่ว่าข้าวญี่ปุ่น เนี่ยต้องดูแล อืม
ยิ่งอายุสั้นยิ่งการจัดการต้องเร็ว
ต้องตามตารางเป๊ะๆถ้าไม่งั้น อ๋อ

คือมันจะต้องใช้ความละเอียด
ในการดูแลมากกว่าพันธุ์ข้าวไทยแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ก็คือข้าวญี่ปุ่นมันเป็นข้าวไม่ไวแสง
อย่างสมมติผมบอ กว่าต้นกล้าต้องได้ไม่เกิน สิบห้า วันอืม

คือ ชาวนาเนี่ยเขาบางครั้งเขาก็ยึดติดกับ ครับ

ปล่อยให้ต้นกล้าถึง ยี่สิบถึงสามสิบ วันอย่างเงี้ย
เอาไปปักดำประมาณสักไม่เกินสองอาทิตย์ก็ตั้งท้องแล้ว อืม

แล้วเราทำยังไงถึงชนะใจเขาได้อะครับ
ก็ให้ความรู้แล้วให้การเปรียบเทียบนะครับว่า
ลองทำแบบเหมือนกับที่ผมบอกดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
สุดท้ายมามันมันมันก็เห็นผลที่ชัดเจนนะครับ
จากพนักงานของบริษัทมาเป็นผู้ประกอบการเองแบบเต็มตัวเนี่ย
เราเราเตรียมตัวเตรียมใจหรือว่า
ต้องทำการฝึกฝนอะไรเพื่อจะทำธุรกิจโรงสีข้าวจิราพรบ้างไหมครับ
คือแรก ๆ ก็ยอมรับ ไม่คิดอะครับ
ก็คือมันมันลงไม่ได้คือต้องต้องทำต่อ

ลูกไร่เรามี ต่อไปก็คือต้องปรับละเครื่องจักรที่เรามีมันเล็กไป
ต้องหาเงินทุนเข้ามาช่วย เงินนี่น่าจะสำคัญมากเลยนะ
ใช่ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องจ้างเรื่องของการอบ แล้วก็การสีทุกอย่างเลยครับ
พอดี มาปรึกษากับทางธนาคารกรุงเทพก็ได้รับความอนุเคราะห์จากธนาคารกรุงเทพนั่นแหละก็คือครับ
ก็เริ่มมีตู้อบ มีเครื่องสีที่ทำให้ข้าวเรามีคุณภาพ อื
นับตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำโรงสีข้าวจิราพรเนี่ยครับคุณสนั่นนะตอนแรกเลยคู่แข่งเยอะไหมอะ
คู่แข่งที่ขายข้าวญี่ปุ่นปลูกข้าวญี่ปุ่นเนี่ยฮะ

ปัจจุบันตอนนี้ถือว่าเยอะมากคนที่ปลูกพูดง่ายๆคือว่าใช้ประเทศไทยเป็นฐานผลิตเนี่ยผมไม่กลัวหรอกเพราะว่า รู้อยู่ว่าต้องปลูกอยู่ภาคเหนือตอนบน อืม
ใครจะปลูกตรงไหนเนี่ยเรารู้ว่าคุณปลูก พันธุ์อะไรแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยมันเป็นยังไงบ้างคือราคาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยหนีกัน อ๋อ
แต่ ถ้าทุกวันนี้เนี่ยคนขายข้าวญี่ปุ่นเยอะเป็นลักษณะการนำเข้าของประเทศเพื่อนบ้านมาขาย ตรงนี้คือมันมันจะทำให้เราแข่งขันค่อนข้างจะลำบากหน่อยนึงครับ อืม
ข้อเสียเปรียบ ที่เราปลูกในไทยเมื่อเทียบกับข้าวที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคืออะไรอะครับ

ราคาของเขาถูกกว่าของเราร่วมๆเกือบเกือบสิบบาทอะ
แล้วเราใช้อะไรสู้กับข้าวของประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ

แล้วงานตรวจแปลงเนี่ยเราต้องไม่มีข้าวปน
งั้นต้องถามแล้วล่ะว่าคุณสนั่นเคยได้ชิมข้าวของประเทศเพื่อนบ้านไหม?

ของเราเนี่ยมันจะมีมีกลิ่นหอมมีรสหวาน
ถ้า อย่างอย่างอย่างคนญี่ปุ่นหรือว่าผมเคยสัมผัสมาอืม
ให้ใช้ลิ้นอมไว้สักนิดนึงแล้วใช้ลิ้น กดจะมีความหอมความหวาน อืม
ถ้าเป็นของที่มาจากเวียดนามเนี่ย เวลาหุงบางครั้งมันจะคล้ายๆกับข้าวไทยก็มี ครับอื
แล้วก็ความหวานเนี่ยคือสู้เขาสู้ของเราไม่ได้เลยเขาจะจืด
แล้วเราทำยังไงให้แบรนด์ข้าวของเราเนี่ยภายใต้โรงสีข้าวจิราภรณ์
เป็นที่รู้จักและมีคนมาอยากจะลองสั่งซื้ออะครับ
ตอนนี้ก็ได้ทางธนาคารกรุงเทพฮะเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรู้ว่า
ก็หลายๆรายการที่ออกทางไทยรัฐทีวีนะฮะก็คือสามารถ จะย้อนดูรายละเอียดได้เลยว่า อืม ครับ
ขั้นตอนของเราทำยังไง จุดเด่นของเราอยู่ตรงไหนครับ
เราสามารถจะแข่งกับลูกค้าของเราได้ยังไง
ถ้ามีเกษตรกร ที่เขาปลูกข้าวไทยอยู่เนี่ยคุณสนั่นแล้วเขาเขาก็พยายามฟังตามไปด้วยว่า
เอ๊ะแล้วอะไรจะทำให้เขาต้องหันมาปลูกข้าวญี่ปุ่นนะคุณสนั่นอยากบอกอะไรฮะ
ถ้าอยู่ในภาคเหนือตอนบนเนี่ยผมคุยได้นะ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นเนี่ยผมขออนุญาตนะว่า
คือข้าวญี่ปุ่นน่ะไปปลูกที่อื่นเนี่ยผมไม่แนะนำผมกลัวว่า เดี๋ยวจะปัญหาเรื่องนก อืม
เรื่องการจัดการอะไรต่างๆ คือมันไม่คุ้มค่า
มันดีกับ ธุรกิจเรายังไงครับ ครับผม
คือเราสามารถจะตอบได้ทุกเรื่องอะครับผม ตั้งแต่การทำเมล็ดพันธุ์ยันไปถึงการเก็บเกี่ยวการอบการสีเนี่ย
คือเราเราสามารถอธิบายลูกค้าถามอะไรเราสามารถจะตอบได้
นี่ครับ อืมสงสัยข้อไหนก็ถามมาคุณสนั่นตอบได้หมด
ใช่ครับผมเพราะว่าทุกอย่าง เนี่ยมันมันผ่านกระบวนการที่เราเป็นคนวางแผน อืม
ราบรื่นมาตลอดไหมคุณสนั่นหรือว่ามีช่วงไหนที่โอ้โหหนักหนาเจออุปสรรค
ผมมีหนักสุดตอนนั้นปลูกเยอะประมาณหมื่นกว่าไร่นี่แหละ
ครับ แล้วก็อีกฤดูหนึ่งมีบางบริษัทเนี่ยเอาข้าวจากเวียดนามเข้ามาเยอะมาก
ตอนนั้นเนี่ยเราปรับตัวไม่ทันเลยอะครับผมตอนนั้น ตอนนั้น โอ้โฮ โอ้โฮ แบบว่าไปไม่เป็นเลยอะครับอืม
แล้วทำยังไงครับ หมื่นห้าพัน ไร่นั้นนะครับ ครับ ก็ตอนนั้น ลดลดลดพื้นที่มาประมาณครึ่งหนึ่ง
จาก หมื่นห้าพัน ก็เหลือประมาณ เจ็ดพัน เสร็จแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับลูกค้าว่า ครับ
ที่เรายังแพงอยู่เพราะอะไรที่ของเขาออกมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
แล้วก็ให้เขาเปรียบเทียบระหว่างคุณภาพก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบสองปีมั้ง ครับ
กว่าจะผ่านตรงนี้ออกมาได้
แล้วถ้าณจนถึงตอนนี้ คุณสนั่นคิดว่าข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในไทยนะ
มันยังสามารถขยายไปได้มากกว่านี้ไหมยังมีแรงซื้อเข้ามาเรื่อยๆได้มากกว่านี้อีกไหมฮะ
ผมว่าเอ่อยังมีครับผมเพราะว่าอย่างของบางเจ้าเนี่ยนำมาจากของญี่ปุ่นโดยตรง
ถ้าเทียบกับของ เราแล้วคุณภาพใกล้เคียงกัน บางรายยังบอกว่าของเราอร่อยกว่า อืม
เมื่ออร่อยกว่าก็คือ หมายถึงว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องเอาของเอามาจากญี่ปุ่นอืม
คือเราสู้ในเกรดพรีเมียมในในตลาดล่างเนี่ยซึ่งเราจะไปแข่งกับเวียดนามเนี่ย
ก็ยอมรับว่าสู้เขาลำบาก เราต้อง พัฒนาตัวเองให้อยู่พรีเมียมอะครับอืม
แผนต่อไปในการขยายกิจการของคุณสนั่นคืออะไรครับ
เราจะขยายกำลังการผลิตหรือว่าเราจะขยายฐานลูกค้าหรือว่าเราจะเพิ่มสายพันธุ์ข้าวของเราฮะ
ตอนนี้ก็หลักๆก็คือจะเน้นที่เรื่องของคุณภาพของเราเป็นหลักก่อน
แล้วก็ ขยายไปสู่ ลูกค้าให้เขาเกิดความมั่นใจว่าข้าวของเรามีคุณภาพแล้วก็ไม่ขาดตลาดนะ
ถ้าจะมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างในการดำเนินกิจการมาจนถึงณตอนนี้ของโรงสีข้าวจิราภรณ์
คุณสนั่นอยากจะแชร์อะไรให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
หรือว่าเป็นเจ้าของโรงสีหรือว่าเป็นธุรกิจอื่นก็ได้ครับ
คือการเอาใจใส่ทั้งระดับบนทั้งระดับล่างเนี่ย
มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็มันเป็นเรื่องที่
ถ้าเราสามารถเข้าใจตรงนั้นได้
ก็เหมือนกับผมที่เข้าใจกับลูกไร่ที่อยู่กันมาเนี่ย

เขาให้ราคาแพงกว่าผมอีกสองบาท
เพราะว่าเราให้ความสำคัญแล้วคือผูกพันกันนะครับ
ลูกค้าลูกค้าเราก็โทรคุยกับลูกค้าตลอดอะนะ
ว่าเป็นไงบ้างสถานการณ์ของบ้านเราเป็นยังไงแล้ว
ข้าวของเราออกไปเนี่ยติชมได้นะมันมีปัญหาอะไรเราเราสามารถจะคุยแล้วก็คือจะรับฟังความคิดเห็นของลูกค้ามาว่ามันเป็นยังไงเราเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง
โอ้โห นี่ได้คุยกับคุณสนั่นมา ได้เห็นถึงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างของบริษัทจนกระทั่งบริษัทปิดตัวไป
เรายังมี passion เรายังรักในการปลูกข้าวอยู่ แล้วก็เห็นว่าเออพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นมันสามารถปลูกในไทยได้นะทำเลที่เหมาะสมที่สุดก็คือเหนือตอนบนใช่ไหมครับ

แล้วก็อย่างที่รู้เลยคือการทำการเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะปลูกข้าวนี่ไม่ง่ายยิ่งเป็นข้าวญี่ปุ่นนี่ยิ่งยากหนักเข้าไปอีก แล้วก็ได้เห็นถึงการใส่ใจคนในทุกระดับเลยอย่างที่คุณสนั่นบอกว่าต้องใส่ใจทั้งคนระดับบนและระดับล่างต้องเข้าใจต้องให้ใจด้วยต้องให้ใจกับเกษตรกรคือมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ระยะยาวเลยนะถ้าเกษตรกรอยู่ได้โรงสีก็อยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้และธุรกิจมันก็อยู่ได้จนยาวนาน
เป็นระดับ ยี่สิบ ปีแบบนี้เลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสนั่นสุภาวะด้วยนะครับ ผู้ก่อตั้งและผู้จัดการโรงสีข้าวจิราพรขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณครับ